ท่านผู้ชมครับพรุ่งนี้เสาร์ที่สิบเก้ากันยายนกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมนัดชุมนุมใหญ่นะครับที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะฮะ ทางมหาวิทยาลัยออกประกาศก่อนหน้านี้แล้วว่าไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่ในการจัดการชุมนุมนะครับค่ะ อืม
แต่ว่าณขณะนี้ทางแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังยืนยันว่าจะเข้าไปใช้สถานที่ชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ให้ได้ ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยบอกว่าสองทุ่มคืนนี้เดี๋ยวจะปิดประตูแล้วจะล็อกกุญแจแล้วนะฮะ
ล่าสุดสถานการณ์ณที่นั่นเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะครับคุณสิริวัณรักษัตริย์นะครับ
รายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับคุณสุริวัลครับ
ค่ะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ก็พร้อมที่จะปิดประตูทางเข้า
หน้าหอประชุมใหญ่ทันทีนะคะหลังจากที่ครบเวลา
ตามกำหนดที่มีการประกาศว่าจะปิดประตูในเวลา ยี่สิบนาฬิกาค่ะ
ขณะที่นักศึกษาแล้วก็บุคลากรที่ยังปฏิบัติงานภายในมหาวิทยาลัยนะคะ
ก็ทยอยที่จะเดินทางออกมาแล้วค่ะ
เพื่อที่จะไม่ให้การทำงานของเจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยและเจ้าที่ตำรวจ
มีเกิดความยากลำบากในการจัดความเรียบร้อยในครั้งนี้ค่ะ
จนถึงตอนนี้นะคะไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จะทำการปิดประตูค่ะ
บรรยากาศโดยรวมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมประกาศ
จะใช้สถานที่ภายในมหาวิทยาลัย
เวทีในการชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้ค่ะ
ซึ่งเป้าหมายในการชุมนุมในครั้งนี้นะคะ
ก็อย่างที่แก่นำได้บอกบอกไปค่ะว่า
ไม่ใช่พื้นที่ในมหาวิทยาลัยนะคะ

แล้วก็ตลอดทั้งวันนี้นะคะทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเรา
ก็ได้มาเกาะติดบรรยากาศพื้นที่รอบมหาวิทยาลัย
แล้วก็ภายในของมหาวิทยาลัยค่ะ
บรรยากาศก็ยังคงเป็นไปอย่างปกตินะคะ
ไม่มีการปรากฏตัวของแก่นำกลุ่มแนวร่วม
ที่จะทำการจัดกิจกรรมวันพรุ่งนี้ค่ะ

ที่พื้นที่สนามฟุตบอลนะคะก็มีการใช้งานปกติค่ะ
ยังไม่มีการสั่งห้ามหรือว่ามีการเข้ามาดูสถานที่
หรือว่าติดตั้งวางอุปกรณ์สำหรับในการจัดเวทีในวันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วก็ตั้งแต่เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมานะคะ
ที่ด้านหน้ามหาวิทยาลัยก็มีตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดค่ะ
เข้ามาติดตั้งอุปกรณ์ตรวจค้นวัตถุระเบิด
ตามเต็นต์จุดคัดกรองทั้งห้าจุดค่ะ
นั่นก็คือที่ประตูท่าพระอาทิตย์นะคะ ด้านหน้าทางเข้าพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร
หอหน้าประตูหอประชุมเล็กแล้วก็หน้าวัดพระศรีมหาธาตุ
และจุดก่อนเข้าสนามหลวงตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ
ส่วนภายในมหาวิทยาลัยนั้นนะคะก็ยังคงมีนักศึกษาระดับปริญญาโทที่เข้ามา เรียนตามปกติ
แล้วก็การสอนในวันนี้จะเลิกในเวลายี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ซึ่งก็เป็นไปตามที่ทางมหาวิทยาลัยประกาศแจ้งให้รถทุกคัน
และก็บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องออกนอกมหาวิทยาลัยไป
ส่วนรถคันไหนที่ยังไม่ออกไม่มีการเคลื่อนย้ายออกนะคะก็จะบังคับให้ออกทางประตูพระอาทิตย์ค่ะ
แต่จุดที่เริ่มมีความเคลื่อนไหวแล้วก็มีการรวมตัวกันของกลุ่มนักศึกษานะคะ
ก็เป็นกลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยขอนแก่นที่นำโดยนายจตุพัฒน์บุญพัฒน์รักษาหรือว่าไผ่ดาวดินค่ะ
ที่ได้ตั้งเต็นต์แล้วก็เขียนป้ายข้อความที่จะใช้ร่วมกันชุมนุมในวันพรุ่งนี้
หลังจากที่เมื่อวานนี้ตำรวจได้บุกเข้าไปบ้านของภัยดาวดิน
แล้วก็ยึดป้ายทั้งหมดสิบเจ็ดป้ายไป
วันนี้กลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้นะคะจะเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
แล้วก็ปักหลักรวมตัวกันที่ ด้านหน้าอนุสรสถานสิบสี่ตุลา
และประกาศจะค้างคืนที่นี่วันพรุ่งนี้พร้อมเดินทางเข้าร่วมสมทบกับกลุ่มนักศึกษาค่ะ
แล้วก็จากการติดตามดูโดยรอบนะคะวันนี้ก็เริ่มมีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จากพื้นที่ต่างนะคะที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบานขอกำลังสนับสนุนนะคะ
เริ่มที่จะเข้ามาประจำการตามจุดต่างแล้วนะคะ
แล้วก็คาดว่าคืนนี้ค่ะก็จะเริ่มปฏิบัติหน้าที่เพื่อที่จะดูแลความเรียบร้อยค่ะ
บรรยากาศทั้งหมดช่วงช่วงค่ำนะคะก็ที่ทางทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราก่อติดก็ยังคงเป็นไปความเรียบร้อยค่ะ
ช่วงท้ายนะคะหลังเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาค่ะก็จะมีบรรยากาศ
หลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยปิดประตูนะคะทางทีมข่าวเทวรัฐทีวีของเราก็ยังคงเกาะติดอยู่ที่นี่ค่ะ
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวีรายงานสดจากด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
ขอบคุณครับคุณสุริวัลครับ ยี่สิบนาฬิกาเนี่ยทางธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์บอกว่าจะปิดประตูแล้ว

ปิดประตูแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศกันอีกครั้งหลังสองทุ่มนะครับว่าที่นั่นจะเป็นอย่างไร
รวมทั้งท่าทีความเคลื่อนไหวต่างๆด้วยนะครับก่อนวันชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้นะฮะที่เขานัดกันวันพรุ่งนี้สิบเก้ากันยายนนะครับ